เรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้เพิ่มให้ข้อมูลเพิ่ม
เมื่อวานให้ดูแต่คลิปไปที่มีผู้หญิงคนนึงขับรถเก๋งไปชนกับรถจักรยานยนต์
จนเขาได้รับบาดเจ็บตัวเองไม่ลงมาช่วย
แถมหันไปพูดว่าดีนะที่ไม่ตาย
พอลงมาจากรถเก๋งตำรวจก็ถามว่ามากับใครเมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่กลับตอบตำรวจเป็นเพลงทำเป็นสนุกแบบดูเหมือนจะเมา
ตำรวจถามว่ามากับใครตอบว่ามากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
บอกหนูชื่อเจน เป็นเพลงค่ะอย่างเงี้ยเหรอ

ก็เลย ก็ดู ตัวเขาว่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมแจ้ง ร้อยเวรก่อนนะถึงจะเอาขึ้น
มีสัตว์อะไรเนี่ย มีประกันไหมประกันประกันประกัน ระยะ ระยะ ไม่มีค่ะ เจ๊ อยู่หน้า ใช่

นี่นะคะคือเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บ
แต่ตัวเองกลายเป็นทำเป็นเล่นทำเป็นร้องเพลงอย่างนี้ค่ะ
คือผู้หญิงคนนี้ทั้งร้องทั้งยืนเต้นแบบ

จริงแล้วขับรถไปชนรถจักรยานยนต์
ย่ากับหลานอายุห้าขวบที่เขาขี่มาข้างทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
บริเวณอ่างเก็บน้ำท่ากระบากอำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
แล้วระหว่างที่ตำรวจกู้ภัยชาวบ้านลงไปช่วยเหลือคนเจ็บ
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนขับรถไปชนเขา
ก็ลงมาเนี่ยใส่เสื้อยืดสีเทากางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
เนื้อตัวเปียกโชคนะคะสภาพเหมือนคนเมา
ไม่ช่วยคนเจ็บ เอาแต่ยืนกดโทรศัพท์ ครับ
ทีมข่าวไปคุยกับลูกชายของผู้ที่ประสบเหตุนะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าอาการของแม่คือจำอะไรไม่ค่อยได้
ต้องย้ายจากโรงพยาบาลอำเภอวัฒนานคร
ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสะแก้ว
ส่วนอาการลูกชายก็มีร่องรอยแผลถลอกเขียวช้ำหลายจุด

ตัวเองไม่มาขอโทษ ส่งน้องสาวมาแทน แล้วก็อ้างว่าก้มหยิบโทรศัพท์ ครับ
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้
คือบอกแค่นี้ตัวเองยังไม่มาเลยนะส่งน้องมา
เนี่ยค่ะตัวฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าญาติญาติไม่พอใจ
ไม่พอใจคำพูดของคู่กรณีที่นอกจากไม่ช่วยแล้ว
ยังพูดคำว่าโอ๊ยไม่ตายก็ดีแล้ว
พูดคำแบบนี้ออกมาได้ยังไง
ไม่พอใจแล้วคือเจ็บใจมาก
ก็คือที่เขาพูดว่าไม่ตายก็ดีแล้ว
ไม่พอนะครับผมชนเสร็จเขายังมีอารมณ์ไปยืนร้องเพลง
อย่างสบายใจไม่รู้สึกอะไรเลย
คู่กรณีเนี่ยก็โวยวายเหมือนด่าชาวบ้านว่าอย่ามาเสือก
นี่คือที่ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังเลย
นี่ค่ะก็เลยบอกว่าอยากจะให้คู่กรณีคนเมาอะ
คนที่ขับชนคนที่อยู่ในคลิปมาขอโทษด้วยตัวเองได้ไหม
ตัวเองไม่มาส่งน้องสาวมาแทนแบบนี้
นี่นะคะชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าผู้หญิงคนที่ขับรถเก๋งอะนะคะ

ไม่ใช่อะอ้างว่าเป็นเจนค่ะ
เขาเป็นบุคลากรทางการศึกษา
คือในวันเกิดเหตุไปเล่นน้ำไปดื่มเหล้าจนเมาครับ
เล่นน้ำเสร็จเมาอยู่ขับรถเฉยเลยแล้วขับเร็วด้วย
ก็เลยไปชนกับรถจักรยานยนต์ของย่าหลาน

ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าตัวคนก่อเหตุตอนนี้เครียดค่ะ

เพราะว่าเห็นคลิปตัวเองอยู่ในโลกโซเชียลไงคะ

ก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับคนในครอบครัว
ก็ออกไปนั่งคนเดียวที่อ่างเก็บน้ำท่ากระบาก

มาเกิดอุบัติเหตุเขาอ้างแบบนี้บอกว่าตัวเองเครียด

ใช่ไงโอ้โหคนอื่นเขาเจ็บเลยเจ็บหนักเลยอะ
พันธุ์ตำรวจเอกชวานวงรอดผู้กำกับสภ.บ้านใหม่
ก็เลยบอกว่าเบื้องต้นนะคะตั้งข้อหาขับรถประมาท

ส่วนข้อหาเมาแล้วขับต้องรอผลตรวจเลือดจากโรงพยาบาล
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
ถ้ามีปริมาณแอลกอฮอลเกินกว่ากฎหมายกำหนด
ก็จะต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมค่ะ ครับ